ประชาชนก็ออกไปตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
ไปร่วมกันทำบุญตักบาทพร้อมแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ
นอกจากทั่วทุกสารทิศแล้วนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูในกรุงเทพกันก่อนเลยค่ะ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมภริยาเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาท
พระสงฆ์และสามเณรห้าร้อยรูปณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ
โดยมีองค์คมนตรีคณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรส
ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ประธานศาลฎีกา
ประธานองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ข้าราชการเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย
เริ่มจากการจุดทูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
จุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายศักระ
พระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา
ก่อนที่สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะให้ศีลให้พร

จากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมภริยา

พร้อมกับประชาชนทั่วไปที่พร้อมใจกัน
สวมใส่เสื้อสีเหลืองแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยค่ะ
ขณะที่บรรยากาศที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
ประชาชนจำนวนมากเดินทางมาเป็นครอบครัวค่ะ
เพื่อมาทำบุญแล้วก็เข้ากราบศักระพระบรมราชสรีรังคาร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
รมนาศบพิษกันตั้งแต่ช่วงเช้า
โดยทางวัดนะคะมีพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์สี่สิบรูป

เช่นเดียวกับที่วัดบวรนิเวศวิหารนะคะที่ก็มีประชาชนจำนวนมาก
ทยอยเดินทางมาทำบุญและเข้ากราบศักระพระบรมราชสรีรังคาร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
รมนาศบพิษที่ประดิษฐานณพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสี
ภายในพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารค่ะ

ส่วนที่บริเวณหน้าวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
หัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นนำกลุ่มนักวิ่งในเมืองหัวหินกว่า หนึ่งร้อย คนค่ะ
พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองร่วมกันเดินและวิ่งเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึก
ในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากหน้าวังไกลกังวลไปตามถนนเพชรเกษมไปไปจนถึงบริเวณหน้าท่าอากาศยานหัวหิน
แล้วก็วนกลับมาที่จุดเดิมนะคะ รวมระยะทางทั้งหมด เก้าจุดเก้า กิโลเมตร
ส่วนบริเวณหน้าโรงเรียนเทศบาลเมืองหัวหิน
ข้าราชการตำรวจทหารองค์กรต่างๆและประชาชนรวมกว่าห้าร้อยคนค่ะ
ได้ร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันพ่อแห่งชาติค่ะ
ส่วนที่จังหวัดปัตตานีนะคะภายในวัดตานีนรสโมสรพระอารามหลวง
ประชาชนต่างร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ
โดยผู้ที่เข้ามาร่วมในพิธีพร้อมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
ปิดท้ายไปดูกันที่จังหวัดสงขลานะคะ ประชาชนหลากหลายสาขาอาชีพค่ะ
ก็ร่วมจิตร่วมใจกันนะคะมาร่วมกันทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างเช่นที่ร้านขาหมูเห็ดหอมที่อำเภอหาดใหญ่นะคะ
ก็มีการทำข้าวขาหมูแจก แจกประชาชนจำนวน หนึ่งพัน ห่อ แจกให้ฟรีทั้งสองสาขานะคะ
ปรากฏว่าตลอดทั้งวันมีประชาชนไปต่อแถวรอรับเป็นจำนวนมาก
และถึงขั้นต้องรับบัตรคิวกันเลยทีเดียวนะ นี่คนเยอะเลยนะคะ ค่ะ
เจ้าของร้านบอกแบบนี้นะคะบอกว่าทำข้าวขาหมูแจกในวันที่ ห้า ธันวาคมต่อเนื่อง
ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าและจะทำความดีแบบนี้ต่อเนื่องไปตลอดทุกปีค่ะ